กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดพิธีบวงสวงอัญเชิญราชรถพระนำและราชรถ
สำหรับเชิญพระโกรธพระศพสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
เพื่อเคลื่อนไปปฏิสถานที่วัดปวรนิเวศวิหาร
ติดตามจากรายงานของคุณสุดปรีดามหายศค่ะ
หลังจากที่ราชรถพระนำและราชรถเชิญพระโกศพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ได้รับการบูรณะจนเสร็จเรียบร้อย
กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้จัดพิธีบวงสวงอัญเชิญราชรถทั้งสององค์ขึ้น

กรมศิลปากรเพื่อความเป็นสิริมงคล
แก่ผู้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานบุรณะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการบวงสวง
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บรรดาช่างทั้งหลาย
จากสามหน่วยงานที่ร่วมกันดำเนินงาน

สำหรับการนำไปประกอบพระราชพิธีนี้ด้วย
เมื่อพิธีบวงสวงราชรสทั้งสององค์เสร็จสิ้น
ก็ได้มีการจัดเตรียมขบวนความพร้อม
ในการเคลื่อนย้ายออกจากสำนักช่างสิบหมู่จังหวัดนครปฐม
ไปประดิษฐานยังวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร
เพื่อเตรียมซ้อมริ้วกระบวนแห่พระโกรธพระศพ
ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
หลังจากนี้ก็จะมีการเคลื่อนนะครับราชรถทั้งสององค์เนี่ย
ก็จะออกจากบริเวณ ช่างสิบหมู่ที่ประมาณสามทุ่ม
ไปที่วัดบวรนิเวศวิหาร
แล้ววันที่ ยี่สิบแปด นี่ก็จะมีการซ้อมใหญ่นะครับ
ก็เป็นการซ้อม คู่เคียงทั้งหลาย
ที่จะต้องเดินอยู่ในขบวนนะครับ
แล้วก็จะมีการซ้อมอีกสองครั้ง
ก็คือวันที่เจ็ดและวันที่สิบเดือนธันวาคม
แล้วก็จะนำออกใช้ในพิธีจริง
ก็คือช่วงแปดโมงเช้าของวันที่สิบหก
ราชรสทั้งสององค์นี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ หก

และงานพระราชพิธีที่สำคัญหลายต่อหลายงาน
โดยเฉพาะงานพระราชพิธีของสมเด็จพระสังฆราชหลายพระองค์
รวมถึงงานพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร
ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ด้วยเช่นกัน